สำหรับความสัมพันธ์ของโน้ตวิเศษและแพทิเซียกูธคือ
หลังมานี้เนี่ยหลายคนเข้าไปดูในอินสตาแกรมของทั้งคู่
ไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานให้เราได้ติดตามกันเลย
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะสถานะของทั้งคู่เนี่ยสั่นคลอนแล้วหรือเปล่า

คือเขาตั้งข้อสงสัยกันไงชาวเน็ตจากไอจีของไฮโซโน้ต
ที่ไม่มีการอัปเดตภาพใดเลยตั้งแต่เดือนมิถุนายน
แล้วภาพที่เคยลงไว้ก็มีแค่รูปตัวเองกับเพื่อน
ภาพคู่ที่เคยลงกับแพทิเซียตอนนั้นก็ไม่มีให้เห็นแล้วนะ

ส่วนของนักแสดงสาวก็ไม่มีโมเมนต์หวาน
หลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าเอ๊ะหรือความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะสะดุดซะแล้ว
เฮ้ยใจชื้นขึ้นมาบ้างแล้ว อะ โอ เครู้เรื่อง
รู้เรื่องเลยนะถือว่าเป็นการสยบข่าวรักร้าว
นี่เลยเป็นสตอรี่ที่แสดงเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยยังปะกันยังเจอกัน
และได้รับประทานอาหารด้วยกันพร้อมกับแก๊งเพื่อน
ถึงแม้ว่าจะไร้เงาภาพหวานแต่ก็ยังไปด้วยกัน
ถือว่าโต้ข่าวเลิกรากันได้อย่างดีเลยนะเนี่ย
เป็นยังไงไม่ต้องตามสืบตามอะไรแล้วดูเนี่ยให้เห็นกับตาเลยเข้าไปด้วยกัน
ไม่ต้องพูดเยอะจ้ะเอาภาพไปดูชัดเลยจ้ะ

หายสงสัยกันนะคะเราก็ตามมาให้ดูคุณผู้ชมค่ะ